เอาล่ะของผมเนี่ยเป็นอะไร

ไข่สิคุณคุณจะแจกรังไข่ทำไมล่ะ

โอ้โหไข่นี่ก็ถือว่าเป็นอีก
หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่นำมาเป็นของขวัญได้นะ

เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยนะครับที่อ่างทองเขามีไอเดียเด็ดนะครับ

มานำเป็นของขวัญในวันปีใหม่ครับ
นี่มีกระเช้าไข่เป็ด

พ่อค้านั้นนำไข่เป็ดไล่ทุ่งครับ

ขายอยู่แถวไหนบริเวณถนนอ่างทอง

จังหวัดอ่างทองครับใครที่สัญจร
ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็จะเห็นแล้วครับ

มาจัดเป็นกระเช้าของขวัญสวยงาม

สร้างรายได้ในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับ

ก็ไปถามคนนี้ครับนายสมยศสนทิศรี

ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ก็นำกระเช้าเนี่ยนะครับ

มาสร้างรายได้เป็นอย่างดี
มีตั้งแต่ราคา เก้าสิบถึงสองร้อย บาทนะครับ

มีทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดไข่เยี่ยวม้าก็มี

เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในช่วงปีใหม่ที่จะเป็นของขวัญให้กับคุณผู้ชม
รวมไปถึงผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นได้เลือกซื้อกันครับ

ปีใหม่นี้เราจะให้กระเช้าของขวัญอะไรกับผู้ใหญ่

ไข่ไก่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียดีนะ
ที่สามารถซื้อไปฝากผู้ใหญ่ได้นะคะ